ส่วนเรื่องนี้ค่ะอยู่ด้านหลังเนี่ยโครงเหล็กเส้นคุณมันไม่ใช่แค่เหล็กเส้นเหล็กเดียวไง
แต่คือมันทั้งหมดน้ำหนักตั้งเท่าไหร่
ครับ โอ้โห โอ้โหมันน่ากลัวมากนะคุณนะ
คือเอาจริงนะถ้าเกิดว่าตรงไปอีกนิดไม่รีบหักพวงมาลัยซ้าย
คือโดนเหล็กเส้นนั้นทั้งหมดล้มทับรถแน่
โอ้โหสองคันนี้นะตั้งแต่คันแรกเลยกับคันที่ติดกล้องหน้ารถ
ถ้ามาเร็วกว่านี้นิดนึงโอ้โห อาจจะไม่รอดด้วยซ้ำ ใช่ แต่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองสดร้อนเลย
ใช่ค่ะคนที่เขามีกล้องติดหน้ารถเขาก็โพสต์คลิป
แล้วก็บอกว่าตัวเขาขับรถมาจากโรงเรียนสิริวัณวรี
สองฝั่งพัทธลุงจะไปหัดใหญ่สงขลา
จะพาแม่ซื้อของมาขาย

ก่อนจะมาถึงตรงนี้ตรงถนนเพชรกะเสม

ปรากฏว่าตรงนี้เขาก่อสร้างสะพานอยู่

ธรรมดา แต่คุณเหล็กเส้นน่ะเป็นเหล็กเส้นโครงสร้างเสาตอหม้อ
มันล้มลงมาแบบนี้เสี้ยววินาทีจริง

ว่าถ้าเกิดว่าเธอมาเร็วกว่านี้อีกสักนาทีสองนาทีไม่แน่นะ
รถเธออาจจะโดนทับก็ได้ค่ะ

ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยทำไมเป็นวันซวยของเธอนะ
เพราะปกติสัปดาห์หนึ่งจะผ่านเส้นนี้ที
พาคุณแม่ไปซื้อของมาขายที่ร้าน
ปรากฏว่าโอ้โหพอเพิ่งออกจากปั๊มนะคุณนะ
ซ้ายออกจากปั๊มมาได้นิดเดียวเจอเหตุการณ์แบบนี้
ตัวเธอเองไม่ขอเป็นข่าว
แค่ให้ข้อมูลทางแชทได้
แต่ว่าโทรศัพท์เราก็พยายามโทรหาเธอ
เธอบอกว่าไม่อยากให้เป็นข่าวแต่พี่พี่เอาไปออกข่าวด้วยนะ

พอบอกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะพอเรานำมาออกข่าว

ไปดูหน่อยซิวันนี้เลยค่ะ
จุดตรงนี้เขาก่อสร้างสะพานต่างระดับข้ามถนนเพชรเกษมจริง

คนเยอะไงถือว่าเป็นย่านชุมชนมีรถเข้าออกประจำ
เราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำนะพี่ชุติมา
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงเนี่ย
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเครนยกเหล็กเส้นขึ้นไป

เออไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
กลัวไงว่าจะมีคนเจ็บคนตาย
เอาเดี๋ยวฟังแม่ค้าร้านน้ำแถวนั้นหน่อยค่ะ
นี่คุยกับแม่ค้าร้านน้ำมาเสร็จแล้ว
ล่าสุดเราต้องไปคุยกับนายช่างโครงการก่อสร้างตรงนี้หน่อยค่ะ

คุณสมพงศ์ฮิรันประจักษ์นะคะ
ก็บอกว่าเหตุที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะ

สิบสาม เอาไปใส่ในหลุมเจาะ
แล้วเหล็กนั้นนะคุณสามตันกว่า

หลังจากนั้นต้องเหมือนหล่อปูนนะคุณนะ

เพราะตรงนี้เป็นการก่อสร้างทางแยกต่างระดับ

สะพานคาบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวง

ก็คือตรงแยกครูหาจังหวัดสงขลา
คือถ้ามันเสร็จนะชาวบ้านชาวช่องจะดีใจมากเลย
ใช่แต่ระหว่างนี้มันก็น่ากลัวมันก็หวาดเสียวไงคะ
แล้วจังหวะนั้นที่เขากำลังจะเอาเหล็กท่อนที่สิบสามใส่หลุมจอด
ขอมันหลุดหลุดจากตุ่มเหล็กมา

แล้ววันนี้ทำไงพี่ทำต่อเหมือนเดิมหรือยังไง
เขาบอกว่าวันนี้สั่งชะลอการก่อสร้างก่อน
เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนซ่อมบำรุงให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อน

เออเขาก็ต้องไปเปลี่ยนเอาของใหม่มาแทนนะ
ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการทำงานจอปอ
แล้วก็ช่างพวกช่างซ่อมของทั้งผู้รับเหมา
ต้องไปตรวจสอบว่ามีตรงไหนอีกไหมที่มันชำรุด
คือเขาก็จะใช้ในการปรับปรุงขั้นตอนต่างเหล่านี้ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังในช่างหน่อยละกันนะคุณผู้ชม
ปิดหนึ่งเลน มีเจ้าที่คอยโบกให้ไปวิ่งเลนสองก่อน
แต่ว่าใช้เวลาก็เป็นช่วงช่วงช่วงอาจเป็นสิบนาทีสิบห้านาทีช่วงนี้ ครับ
แล้วก็ตอนยกเหล็กผมจะบอกว่าให้ให้ทางโชเฟอร์รถเคน
ให้เหล็กมันเอียงเข้ามาด้านใน

ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้คงไม่เกิดแล้ว
ก็ ไอ้ตัวนี้มันมองไม่เห็นข้างใน

ถ้าลิงถ้าเป็นขนอะไรเราก็เปลี่ยนเลย
โอ๊ยไม่ใช่แค่คงไม่เกิดนะคะแต่ต้องไม่เกิดค่ะ

จริงคือเสามันอยู่ชิดกับถนน เลนของถนนไงสักประมาณเมตรหนึ่งคุณเห็นไหม

ดังนั้นเดี๋ยวเขาต้องคืออาจจะปิดเลนนะ
ปิดหนึ่งเลนที่อยู่ติดกับการก่อสร้างเลย
เพื่อความปลอดภัยเวลาที่จะใช้เครนยกเหล็กเส้นขึ้นแบบนี้

แล้วทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคือมันล้มทีมันล้มพาดสองเลนนะ
ใช่แต่คือเขาบอกว่าเวลาที่มันจะล้มจะต้องดูให้มันเอียงไปทางเกาะสร้างไง
ไม่ให้เอียงมาทางถนนอันนี้คือสิ่งที่นายช่างเขาบอก

เราเคยเห็นแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์มันกระเด็นมันตกมา

เศษว่าใหญ่แล้วยังไม่ใหญ่เท่ากับเสาเหล็กเหล่านี้เลยคุณ
เหล็กเส้นเมื่อกี้ดิฉันบอกไปเท่าไหร่นะสาม สามตันกว่า
ตันนะคุณโอ้โหเนี่ยโอ้โห
คนที่ให้คลิปเราเนี่ยรอดปลอดภัยนะเรา
ผมก็ไปบอกเขาเออขวัญเอ้ยขวัญมา
เขาก็บอกโอ้โหถือว่าฟาดเคาะไป